สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะครับ
ในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลและน้องใบตองรัชตะวันโภชนุกูลนะครับ ค่ะ
ในวันนี้ครับในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะครับก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวต่างทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผ่านงานสำคัญงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องของบรรยากาศในพิธีวางดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในแต่ละจังหวัด
วันนี้เรามีบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั่วทุกจังหวัดเลยทีเดียว
อยากจะเน้นย้ำคุณผู้ชมเหลือเกินนะครับอยากจะให้ร่วมกัน
น้อมนำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้าด้วยกัน

ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะนำเสนอเรื่องราว
คุณผู้ชมได้ติดตามกันทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
โดยเฉพาะยิ่งใกล้ถึงเวลาพระราชพิธี
อันเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศปภิษนะคะ
ประชาชนก็ยิ่งทยอยเดินเข้ามาในพื้นที่
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ
ตั้งใจจะมาเพื่อน้อมถวายบังคมลา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ที่จะมารอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ติดตามบรรยากาศได้กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ในค่ะ ค่ะประชาชนก็ทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ถนนราชดำเนินในอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้พื้นที่ตามแนวถนนราชดำเนินในตอนนี้
นะคะเนืองแน่นไปด้วยประชาชนค่ะ
ขณะที่บางคนนะคะก็เดินทางมาตั้งแต่วันที่สิบแปด
จนถึงวันนี้สิบสองวันแล้วก็ยังไม่เดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ
ตลอดแนวถนนราชดำเนินในที่เป็นเส้นทางยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วขบวนที่หกในพิธีอันเชิญ
พระบรมราชลีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เต็มไปด้วยประชาชนที่เข้ามาจับจองที่นั่ง
เพื่อรอน้อมถวายบังคมลาพระมหากษัตริย์
อันทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยค่ะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ
เพราะบางคนเพิ่งมีโอกาสครั้งแรกที่ได้เข้ามาใกล้จุดที่ริ้วขบวน
จะยาตราผ่านเป็นครั้งแรก

ตั้งใจจะมาส่งเสด็จในหลวงราชการที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ
แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาใกล้มากถึงขนาดนี้
คนเยอะจึงทำให้ตนเองติดอยู่ที่หน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ตนเองก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ขอให้ได้เข้ามากราบบังคมลาในหลวงราชการที่เก้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาตั้งแต่เนื้อเขาไม่ถึงแต่มัน อยู่ตรงที่ กองฉลากเขาไม่ได้เลยค่ะเขาไม่ได้ตั้งแต่ยี่สิบ
เปียกน้ำเปียกฝนมาเราไปขออาบน้ำมาตั้งหลัก ตั้งจิตอธิษฐาน
บอกว่าพ่อหลวงขอให้หนูได้ก้าวนะแต่หนูขอได้วางดอกไม้จันทร์ตรง
ตรงหน้าตรงกองสลากก่อนแล้วหนูจะกลับไปบ้าน
ตั้งจิตอธิษฐานใหม่แล้วมาหาพ่อหลวงใหม่
รูปนี้ติดมาตลอดทั้งรูปนี้ติดมาตลอด
น้ำมะม่วงหนูเคยเอาไปถวายที่ศิริราชวันนี้หนูจิตจิตที่สูงที่สุด

รวมไปถึงนางสมสุขคงยืนค่ะที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่
พร้อมสามีตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
และอยู่ยาวจนถึงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
แม้ว่าวันที่ยี่สิบห้าและวันที่ยี่สิบหกค่ะ
จะไม่มีโอกาสเข้ามาถึงเส้นทางถนนราชดำเนินใน
แต่ก็ไม่ย่อท้อจนถึงวันนี้ค่ะ
ก็กลับมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงอีกครั้ง
โชคดีมากที่ได้นั่งในเส้นทางที่
เพราะนี่ถือเป็นโอกาสที่ในชีวิตคงหาไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบแปดเจ้า เรามาได้เข้าคนแน่น ญาติเขามาไหว ญาติมาไหวเนาะ ได้แค่นี้ก็ภูมิใจละ ตัวอีก็โอ้ยภูมิใจสุดๆละมีบุญที่สุดแล้วได้มาถึงนี่แล้วนะ มาถึงนี่บุญที่สุดละเนาะ มาสองคนตา ตาขามาไหวแล้วมาหลายวันแล้วตามาไหววันนี้ ยายเลยมาคนเดียว
เกิดมาถ้าเป็นคนไทยนี่ดีสุดเกิดในประเทศไทย

เทศไทยนี่ดีที่สุดในโลก

เอาคำสอนของป่อมาสอนลูกเถอะว่าป่อว่าจะได้

เศรษฐกิจพอเพียงนี่ยายชอบอยู่แล้ว
ทำไร่ทำสวนทำอย่างยายชอบอยู่แล้วเนอะ
ขณะที่จุดคัดกรองยิ่งใกล้เวลาอัญเชิญพระบรมราชลีลังคาร
ประชาชนก็ยิ่งเดินทางเข้ามาในถนนราชดำเนินในอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยก็ยังคุมเข้มเรื่องการแต่งกายที่เน้นสวมใส่ชุดสีดำสุภาพ
และห้ามสวมรองเท้าแตะผ่านจุดคัดกรองค่ะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ยังคงตรวจสอบร่มของประชาชนค่ะที่จะนำเข้ามาในพื้นที่
โดยไม่อนุญาตให้นำร่มที่ไม่ใช่สีดำเข้าไปค่ะ
จึงทำให้ที่หน้าโต๊ะจุดคัดกรองมีร่มหลากสีกองรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ทยอยเก็บเต็นท์ของหน่วยงานเอกชนบางส่วนนะคะ
ที่เสร็จภารกิจในวันนี้หลังจากที่ได้เข้ามาร่วมเป็นจิตอาสา
ช่วยบริการและดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงงานพระราชพิธีค่ะ
แต่แม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของงานพระราชพิธีค่ะ
จิตอาสาทำความดีแล้วก็ยังรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาอื่นนะคะ
ก็ยังคงนำน้ำและอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากได้มีโอกาสพูดคุยกับประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ในถนนราชดำเนินในนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้เข้ามาใกล้ณจุดนี้นะคะ
ซึ่งทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเก็บความทรงจำครั้งสำคัญในวันนี้นะคะ
อยู่ในความทรงจำตลอดไปรวมถึงในหลวงราชการที่เก้าจะยังคงสถิตอยู่ในใจคนไทยทุกคนค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินในค่ะ

ซึ่งเราก็จะเห็นว่าประสบกรณิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ

คือเมื่อวานนี้ดิฉันมีโอกาสได้เข้าไปแถวบริเวณถนนราชดำเนินด้วยนะคะ
ก็เห็นประชาชนยังคงปักหลักรอกันเป็นเวลายาวนานนะคะ
เป็นเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันค่ะ

ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนขนาดไหนจะมีฝนโปรยปลายลงมาบ้างนะคะ
แต่ทุกคนก็มาด้วยหัวใจมุ่งมั่นหัวใจเดียวกันจริงค่ะ
ก็สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หก นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับ
กับทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย

ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ

แล้วก็ประชาชนให้ความสนใจมากในช่วงนี้

พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่ปรายศนีย์ไทยนั้นเปิดจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ
บรรยากาศที่ปรายศนีย์อำเภอเมืองชัยนาธนะครับ
มีประชาชนไปซื้อสแตมที่ระลึกพระบรมขออภัยครับพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพกันอย่างต่อเนื่อง
โดยประชาชนนะครับไปรอต่อแถวกันตั้งแต่ก่อนปรายศนีย์เปิดทำการ
ซึ่งแต่ละคนนะครับสามารถซื้อกลับบ้านได้ไม่ต่ำกว่า สอง ชุด
แล้วก็นายหานรงค์นั้น
ซึ่งเป็นหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดชายนาฏกล่าวว่า

และหากหมดแล้วเนี่ยจะไม่มีมาเสริมนะครับ
ซึ่งต้องรอดูว่าทางปรายศนีย์ไทยนั้นจะผลิตออกมาเพิ่มอีกหรือไม่ครับ
และเช่นเดียวกับที่ทำการปรายศนีย์จังหวัดน้องคายนะคะ
ประชาชนต่างก็รอต่อแถวซื้อสแตมที่ละลึกกันตั้งแต่เช้าตรู่
โดยปรายศนีย์จังหวัดน้องคายค่ะได้รับการจัดสรรจำนวน สองพัน ชุด
สำหรับสแตมชุดพิเศษที่ทางปรายศนีย์ไทยจัดทำขึ้นมีจำนวนรวมสามแผ่นนะคะ
ประกอบด้วยแผ่นที่หนึ่งภาพพระบรมศาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ขณะทรงแย้มพระสวนจำนวนเก้าภาพ
แผ่นที่สองค่ะภาพพระบรมโกศพระยานมาศสามลำคาญและพระมหาพิชัยราชรถในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พื้นหลังเป็นภาพพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์จำนวนสามภาพ
และแผ่นที่สามภาพพระเมรุมาตรประกอบด้วยภาพประสบกรณิกร
ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัยจำนวนหนึ่งภาพ
ราคารวมชุดละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ

ในช่วงนี้สามารถไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
เรื่องราวต่างแล้วก็ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงราชการที่เก้าผ่านทางช่องทางไลน์กับเราได้

ก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมส่งมากันมากมายอย่างเช่น
ขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไปค่ะ

ส่วนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม
บรรยากาศสดนะครับที่ถนนพระสุเมน
ขณะนี้นะครับก็มีประชาชนมาจับจองพื้นที่
เพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ติดตามได้จากรายงานสดของคุณนัทพร
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
พระสุเมนค่ะซึ่งเป็นจุดที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วขบวนที่หกจะยาตราผ่านเพื่อมุ่งหน้าไปยังวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีประชาชนค่ะ
เดินทางมาปักหลักจับจองพื้นที่ริมสองฝั่งทางเท้าของถนนพระสุเมน
เพื่อที่จะรอชมริ้วขบวนค่ะ
โดยทางเท้าทั้งสองฝั่งของถนนพระสุเมนขณะนี้นะคะ
เต็มไปด้วยประชาชนที่มาปักหลักรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
ที่จะอัญเชิญพระบรมราชสรีลังคารของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งริ้วขบวนจะยาตราผ่านถนนพระสุเมน
หลังผ่านถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้นำแผงเหล็กมากั้นตั้งจุดคัดกรองประชาชน
บริเวณหน้าถนนพระสุเมนที่เชื่อมต่อถนนราชดำเนินกลางค่ะ
เพื่อคัดกรองประชาชนที่จะมาเฝ้ารอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
โดยจะต้องนำบัตรประชาชนมาแสดงกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำชับให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพเท่านั้น
จรินพรสารพรชาวจังหวัดปฐุมธานีที่มารอชมริ้วขบวนพร้อมกับครอบครัวบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เข้าไปยังพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
วันนี้จึงอยากใช้โอกาสมาแสดงความอาลัยอย่างใกล้ชิดที่สุด
ไม่ต่างจากความตั้งใจของชาวกรุงเทพ
มหานครทั้งสองคนนี้ค่ะที่ก็ไม่มีโอกาสร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นกัน มาในวันนี้คือมีความตั้งใจ เอ่อเป็นได้ได้กราบพระบรมอัฐิอย่างใกล้ชิดเพราะเนื่องจากวันวันที่วันถวายพระเพลิงไม่ได้มามีโอกาสมากนักนะคะ ก็เลยชวนกันมาค่ะ ครั้งหนึ่งในชี
เราก็ได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้ว เรารักท่านท่านเป็นเหมือนเสมือนบิดาของเราเลย เป็นพ่อเป็นพ่อหลวงที่เรา รักและบูชามาก
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเรามีอะไรที่จะทำให้ท่านได้เราเราทำให้ท่านหมดทุกอย่าง แล้วก็จะ ทำตามที่พ่อสอนตลอดชีวิตเลย
ด้านพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ระบุว่า
ภายหลังจากที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หกถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็จะเปิดการจราจรในระดับที่สอง คือ เก้า เส้นทางที่ปิดเพิ่มเติมจากโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เนื่องจากจะยังคงปิดการจราจรด้านในโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพื่อเตรียมจัดพื้นที่รองรับประชาชนที่จะเดินทางมาวางดอกไม้และพวงมาลัยแสดงความอาลัย
ที่หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
บริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวังและประชาชนที่จะเดินทางมาเข้าชมพระเมรุมาตรค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก
และล่าสุดขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลียร์เส้นทาง
เพื่อเตรียมที่จะปิดเส้นทางทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้น รวมถึงที่บริเวณถนนพระสุเมพระสุเมนแห่งนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
ซึ่งสำหรับท่านใดค่ะที่ยังคงต้องการเดินทางมาเพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศณ
ที่บริเวณนี้นะคะ การเดินเท้าค่ะจากบริเวณถนนหลานหลวง หรือบริเวณหน้าสนามม้านางเลิ้งนะคะ
เข้ามาก็น่าจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดค่ะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณถนนพระสุเมรุ
ขอบคุณคุณนัทพรนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับบริเวณถนนพระสุเมน

ตอนนี้ประชาชนก็ไปกันเยอะจริง
ถูกต้องนะคะปักหลักรอกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะรวมไปถึงในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ
ก็มีการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
อันเชิญเท่าดอกไม้จานลอยบริเวณเขื่อนในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ก็ได้นำข้าราชการประสบกรณิกรไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก่อนลงเรืออัครราชวราธร แปดหนึ่งหก ค่ะ ที่บริเวณท่าเทียบเรือเฟอร์รี่หมู่บ้านเขาตะเกียบ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพันลบสิงหเสนีผู้
ราชการจังหวัดพร้อมด้วยข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน
อันเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์จากงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจากประชาชนนับแสนคนของทุกอำเภอในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล
หลังจากอัญเชิญนำเท่าดอกไม้จันทร์ลงเรือตรวจการตำรวจน้ำอัครราชวราธร แปดหนึ่ง
แล่นออกจากฝั่งไปยังกลางทะเลตรงหน้าวังไกลกังวลค่ะ จากนั้นทำพิธีลอยเถ้าดอกไม้จันทร์ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะ ได้อัญเชิญพระโกศบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์นำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดคลองวานพระอารามหลวงค่ะ
ส่วนนายพรพจน์เพ็ญพาสนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ได้เป็นประธานในพิธีนำเท่าดอกไม้จันทร์ไปลอยที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากโดยมีการทำพิธีเก็บเท่าดอกไม้จันทร์ที่พระจิตกาธาน
พร้อมกับประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลก่อนเคลื่อนขบวนลอยเถ้าดอกไม้จันทร์นะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อจัดหาน้ำให้กับประชาชนสามารถเพาะปลูกได้ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับและยังเสด็จพระราชดำเนินประก
พระราชกรณียกิจณพื้นที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนในพื้นที่อย่างยิ่งครับ และที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัด
นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชน
ประกอบพิธีสงฆ์เนื่องในพิธีวางดอกไม้จันทร์
ของภาคประชาชนในส่วนภูมิภาคที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
เลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชมพรรษาจากนั้นอัญเชิญพระโกรธบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
และถุงบรรจุดอกไม้จันทร์เพื่อประกอบพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
ณพระพลาสรรเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนในอำเภอแม่แตง
ซึ่งเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เดิมชื่อว่าเขื่อนแม่งัด เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
และเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ไปต่อกันที่จังหวัดนครนายกนะครับประสบกรณิกรที่นั่นครับ
เหล่าข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กว่า สามพัน คนนะครับ
ก็พร้อมใจกันร่วมอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ลอยเหนือเขื่อนของพ่อขุนด่านประการชน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีนายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานครับสำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ
เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝนเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
และบริหารจัดการไม่ให้เกิดน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนด้วยครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารกันต่อครับ